กรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

อ้าวหุย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
อย่างกับพ่อบ้านใจกล้าเลยนะครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่ฟาร์มไหลเงินหมู่สองตำบลทับพึ่ง
อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาไหลแห่งเดียวของจังหวัดสุโขทัย
ที่มีร้อยตำรวจเอกแสวงแสงอ่ำเป็นเจ้าของฟาร์มครับ
โดยร้อยตำรวจเอกแสวงได้ปรับพื้นที่บริเวณหน้าบ้านสร้างโรงเรือนและบ่อซีเมนต์จำนวนสี่บ่อ
เลี้ยงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ปลาไหล หนึ่งพัน ตัว นอกจากนี้ยังมีโรงเรือนสำหรับฟักไข่และอนุบาลลูกปลาไหลอีกด้วย
ร้อยตำรวจเอกแสวงเล่าให้เกษตรทำเงินฟังว่า ด้วยความที่ผมนั้นเป็นคนชอบกินปลาไหล
แต่ค่อนข้างหายากแถมมีราคาแพงอีกด้วย จึงเปียไอดิงปิ๊งไอเดีย
อยากจะเพาะเลี้ยงไว้กินเอง จากนั้นได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้การเลี้ยงปลาไหลจากอินเทอร์เน็ต
ซึ่งผมเริ่มลงมือเลี้ยงปลาไหลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันครับ
สำหรับวิธีการเลี้ยงร้อยตำรวจเอกแสวงจะเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นบ่อที่ใช้ในการผสมพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จนกระทั่งถึงบ่ออนุบาลลูกปลาไหล
ก็คล้ายคลึงกับธรรมชาติทั้งหมดครับ ลูกปลาไหลที่ฟาร์มไหลเงินแห่งนี้จะมีสุขภาพดี
เลี้ยงง่ายเพราะหัดให้กินอาหารเม็ดสำหรับเลี้ยงปลาดุก
จึงทำให้โตไวเป็นที่ต้องการของมาร์เก็ต หรือตลาดนั่นเองครับ
ลูกปลาไหลสามารถจับขายได้เมื่ออายุสี่เดือนหรือความยาวประมาณสิบเซนติเมตรครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะมารับเองถึงที่ในราคาขายตัวละสิบบาทแต่สามารถสร้างรายได้ครั้งละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ